เวลาจะมีโปรเจกต์ใหญ่อะไรแบบนี้ก็ต้องมูเหมือนกันคุณผู้ชม
เช่นเดียวกับนักแสดงนะคะจากละครเรื่องเข็มซ่อนปลายทางวิกหมอชิดคุณผู้ชม
นำทีมโดยสาวสวยคนนี้เลยค่ะพี่นุ่นวรนุษย์คุณผู้ชมนี่
นำทีมเพื่อนนักแสดงบวงสวงเป็นการภายในที่หน้าองค์พระพิคเนธของสถานี
เสริมความปังเสริมพลังบารมีนะคะนักแสดงเนี่ยมากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
ไม่ว่าจะเป็นธิสาบูมกิดกล้องยูโรพี่เจี๊ยบชมพูนุษย์ใช่
แล้วก็ผู้จัดอย่างสาวพิมมาดาเมื่อกี้พี่แจ๊คบอกว่าแต่งชุดอินเดีย
ใช่ค่ะอยากจะให้โฟกัสที่ชุดของพี่นุ่นวรนุษย์แล้วก็พี่เจี๊ยบชมพูนุษย์นะที่ใส่มา
เขาบอกว่าแต่งตัวมาแบบสารีอินตาลาเดียมากสวยมากเลยนะคะ
แต่งเต็มมาขนาดนี้แน่นอนค่ะว่ามาโชว์รำอินเดียที่มาเอาเลิกเอาชัยโดยเฉพาะ
ก่อนที่ละครจะออนแอร์ในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้
ชุดนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นชุดภาระตะนาตยำถวายบูชาศักระองค์ปฐมพระพิคเนสวน
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปกันสักนิดนึงค่ะ
ไม่แปลกใจนะคุณผู้ชมที่เห็นลีลาเก่งกาดขนาดนี้เพราะว่าพี่นุ่นเองเนี่ยเขาก็เป็นเด็กหน้าตะสินเก่าพี่เจี๊ยบด้วยเหมือนกันนะคะ
นะคะแล้วก็เขาก็บอกเล่าเก้าสิบนะคะว่าพระพิฆเนศที่ช่องเจ็ดที่นี่เขาศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆนะคะ